ทราบเหมือนกันพร้อมกันเราเดินต่อแถวเข้ามาไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเดินเข้ามาแล้วก็ถือขวดน้ำมนต์มาด้วย
หลวงปู่จะมองที่ขวดน้ำมนต์ถ้าใครมีขวดน้ำมนต์ก็จะได้แบ่งเบา
ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย
นะจะได้มีศัตรูหมู่มารทำมาค้าขายก็ให้มีความเจริญ
ก็ครับก็ทุกท่านก็จะประสบความสำเร็จนะอย่าไป

ว่าเป็นเจ้าวาดเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง

เงียบเลยไม่พูด ลูกศิษย์นินทา
พระที่ขลังเป็นพระที่มากไปด้วยวิชา
คนใกล้ๆวัดอาจจะไม่เห็นความสำ
ความศักดิ์สิทธิ์แต่คนต่างถิ่นนะ
ไปคันเดียว